สวัสดีค่ะ สด ข้าวใส่ไข่ ใหม่ ให้เยอะ
แต่งตัวหล่อ ฮะเสื้อ ใส่เสื้อยืดมาตัวหนึ่งเพื่อเอามาใส่นะฮะ
ของตัวเองนี่แหละ ใช่วันนี้เป็นวันที่ทุกคนรอคอย
เพราะว่านะฮะเป็นเรื่องราวของหวยสามสิบล้านบาทนะครับ
วันนี้ได้มีการขึ้นศาลอาญานะฮะในกรณีที่ทางเอ่อ
ครูปีชาเขาได้มีการไปร้องต่อสารเองนะฮะว่าทางเอ่อ
หมวดจรูนเนี่ยเขายักยอกหวยสามสิบล้านไป ก่อนหน้านี้คือ
ครูปีชาโดนฟ้องว่าแจ้งความเท็จอะไร อะไรอย่างนี้
ไม่ได้ขึ้นศาลยังยังแต่วันนี้แหละเป็นวันแรกเลยนะฮะ
ที่ครูปีชาเนี่ยเขาได้มีการร้องต่อศาลเองนะครับแล้วก็วันนี้
คุยกันสองเรื่องด้วยกันนะฮะพูดถึงสองเรื่องด้วยกันคือ
เรื่องแรกเลยคือได้มีการศาลต้องไต่สวนทาง ทนายสิทธา
หรือว่าทนายตั้มนะครับในกรณีที่ได้อาจจะมีการละเมิดสารนะฮะ
เรื่องของการนำเอาเอกสารหรือว่าคลิปเสียงเนี่ยออกไปใช้ข้างนอกอะไรอย่างนี้นะครับ
ซึ่งแน่นอนว่าอันนี้เนี่ย ศาลได้มีการตัดสินมาแล้วนะครับว่า
ไม่ได้ละเมิดอำนาจศาลนะครับ ทนายตั้มนะครับ สิทธานี่คือ
ซึ่งทางศาลก็ได้มีการตักเตือนเท่านั้นนะครับว่าจะทำอะไรเป็นผู้ใหญ่แล้ว
อาจจะต้องเอ่อคิดสักนิดนึงนะฮะแล้วก็เดี๋ยวจะมีการวางเอ่อ
กฎระเบียบเอาไว้นะครับว่าห้ามอย่างนู้นห้ามอย่างนี้อะไรอย่างนี้นะฮะ
อันนี้ก็เป็นส่วนที่ทนายตั้มเนี่ยเขาได้มีการปรับประกาศออกมาแล้วนะครับว่า
เขาเนี่ยไม่ได้มีความผิดอะไรทางเรื่องนี้นะครับ สำหรับอีกเรื่องหนึ่งที่ต้องขึ้นศาล
คือเรื่องราวของครูปีชาเนี่ยแหละฮะซึ่งวันนี้เนี่ยทางหมวดจรูนก็ไม่ได้เดินทางไปด้วยนะครับ
มีแต่ลูกสาวไปนี่นะฮะ คือทางทนายตั้มเองเนี่ยก็ไปกับทนายเนี่ยนะฮะรณรงค์นะ
เสื้อชมพูเนี่ยนะ อ่าชมพูขาวนี่นะฮะ เสื้อชมพูข้างนอกขาว ช่างกล้าแต่งนะ
อ่านี่แหละสไตล์นี่สไตล์ของเขาเลยสไตล์ของเขาเลยนะครับเนี่ยนะฮะ
เมื่อเช้านี้ที่ผ่านมานะครับที่ศาลจังหวัดกาญจนบุรีนะฮะศาลนัดไต่สวนสองเรื่องอย่างที่บอกไปนะครับ
เรื่องแรกเลยนะฮะคดีที่ครูปีชาได้มีการฟ้องทนายสิทธาละเมิดอำนาจศาลนะครับ
ในคดีแพ่งแล้วก็คดีอาญาที่ครูปรีชาฟ้องหมวดจรูนเองนะครับ
โดยทั้งสองฝ่ายนะฮะเดินทางไปถึงศาลในเวลาที่ไล่เลี่ยกันนะฮะ
ด้านทนายความของครูปรีชามั่นใจมากนะฮะบอกว่าเตรียมพยานหลักฐานมาวันนี้เนี่ยยี่สิบคนยี่สิบปากด้วยกัน
นะครับขณะที่ทางทนายความของคุณลุงจรูญก็เตรียมความพร้อมมาซักค้านเหมือนกันนะครับ
ทางด้านของทางทนายตั้มนะฮะได้มีการเดินทางมาถึงศาลจังหวัดกาญ
จนบุรีก่อนนะครับพร้อมกับทางทนายรณรงค์แก้วเพชรนะฮะ

คุณจรูนไม่ได้มาแต่คุณปรีชามา
ขอโทษครับคือพี่เหมียวรู้ไหมเมื่อคืนนี้ ก่อนที่จะมาที่ศาลเนี่ยนะฮะ
ทั้งสองฝ่ายเนี่ยแตกต่างกันเลยนะ
คือ คือทางปรีชากับทนายวรยุทธ์นะครับไปไหนรู้ไหมร้องเพลง
เห็น เห็นคลิป ร้องเพลงมีไหมเรามีคลิปไหมมีคลิปร้องเพลงไหม
โทษนะฮะลอยร้องเพลงงานหายแล้วหายแล้ว ผมพูดดังไปหน่อยเลยไอ
ไปร้องเพลงกันแล้วไปร้องเพลงของคุณยอดรักสลักใจ
คุณของอัจฉริยะ อัจฉริยะเขาก็เลยบอกมา เพลงของยอดรัก
บอกว่าแหมเอาเพลงที่คุณยอดรักร้องเพลงสุดท้ายไปร้องแบบนี้
สัญญามันไม่ค่อยจะดีเลยนะเขาว่างั้น
ส่วนทางฝ่ายตัวเองคุณอัจฉริยะกับทนายตั้ม
ไม่ได้ไปร้องคาราโอเกะไปไหนรู้ไหม ไปนอนอยู่วัดท่าไม้ เอาเลิกหาหลวงพี่อุเทน ขอให้ชนะ หาหลวงพี่อุเทน
นี่คือการสู้กันเรื่องหวยเหรอคะ ใช่

คือทางครูปีชาเองก็เดินทางไปนะครับพร้อมกับทางนายความ

บอกว่าเสร็จจากศาลนะฮะแล้วจะชี้แจงรายละเอียดอีกครั้งหนึ่งนะครับ

ที่จะให้การในชั้นศาลแล้วก็จะแถลงต่อสาร
ว่ามีพยานอะไรบ้างที่จะนำสืบต่อไปนะครับ
หากมีเวลาก็อาจจะให้พยานคนอื่นเนี่ย

จนกระทั่งตอนนี้เนี่ยลุล่วงไปนานแล้วล่ะ
น่าจะแบบครูปีชาน่าจะปากเดียววันนี้
ส่วนคงต้องมีการเลื่อนไปนัดอื่นอีกนะครับ
ส่วนทนายตั้มนะฮะ

เหมือนนักบอลน่ะเหมือนนักบอลไง

ทนายตั้มไม่จับชักมือกลับไม่จับ

คือจะไปทำอย่างนั้นก็คงจะแปลกอยู่นะฮะ
ไม่รู้ว่านี่ฟ้องศาลกับเรื่องอาชีพว่าดูมวยอยู่นะนี่

คือตอนเช้าเนี่ยนะครับ
เรื่องข้อกล่าวหาละเมิดอำนาจศาลนะครับ
แล้วก็ช่วงบ่ายจะเป็นการไต่สวนคดีอาญานะครับ

ก็ได้มีการโพสต์ข้อความออกมานะฮะบอกว่าด่วนนะฮะสิทธาไม่มีความผิดฐานละเมิดอำนาจศาล
วางข้อกำหนดให้คู่ความปฏิบัติ
ตามต่อไป ทั้งคู่นะฮะอาจจะแบบห้ามพูดแบบนี้ห้ามไปออกทีวีแล้วพูดอย่างนี้ ทั้งคู่
หรือไปชี้ชัดอย่างนั้นอย่างนี้บางทีเนี่ยเหมือนกับเป็นการไปกดดันศาล
ไปถามว่าใครจะชนะใครแพ้อย่างนี้ไม่ได้แล้วนะตอนนี้
คือตอนนี้ถ้าพี่ตามข่าวที่ไม่ได้เกี่ยวขึ้นศาล
พี่เหมือนกับเขาก็ชี้นำเราอยู่สองฝั่งคือ
ตอนนี้มันกลายเป็นการชี้นำไงตอนนี้ต่อไปนี้จะไม่ได้แล้ว
แล้วก็ในเวลาต่อมานะฮะเพจของทนายตั้ม

ขำครูปรีชาร้องขอให้ศาลเนี่ยถอนผมออกจากการเป็นทนายของคุณจรูน
สารท่านก็ตำหนิว่าคุณไปเกี่ยวอะไรกับเขา
คนจะถอนทนายสิทธาได้เนี่ยมีคนเดียว

เขาบอกอะไรของเขานะสงสัยจะกลัวผมมาก

แท็กเนี่ยนะฮะไอ้ตั้มมันร้าย

พี่หนุ่มเนี่ย ทางครูปีชาขอจับมือพี่หนุ่มให้จับไหม

ต่อหน้าสื่อเปล่ามันเป็นการโชว์อะไร

แต่ไอ้ที่เขาแฮชแท็กเนี่ย ว่าเออฉัน ชิว ไอ้ตั้มมันร้าย อ่า

ก่อนหน้านี้มันมีคลิปคลิปหนึ่ง
ซึ่งครูปีชาเขาได้มีการออกมาพูดนะฮะว่า
เนี่ยเออวางก่อนนะเดี๋ยวระวังเนี่ยตรงเนี้ยไอ้ตั้มมันร้ายนะอ่า
อะไรอย่างนี้ อ๋อที่แบบเป็นคลิปหลุด ที่หลุด
ไอ้ตั้มมันร้ายนะเนี่ยไอ้ตั้มมันร้ายอะไรอย่างเงี้ย
เขาก็เลยมาแฮชแท็กถึงตัวเอง
ลายหลุดลายหลุด แต่ว่าอย่างวันนี้ทางทางหมวดจรูนที่ไม่เดินทางไปเนี่ย

ใช่เขาคือจะไม่พามาอยู่แล้วเพราะถ้าเกิดว่า

หมายถึงต่างคนต่างมีลีลาที่เรารู้สึกว่า
ไม่เคยรู้เลยแหละว่าอันนี้ทำได้หรือไม่ได้ก็ได้รู้เพราะอันนี้แหละเฮ้ยพูดอันนี้ไม่ได้นะ พูดอย่างนี้ไม่ ได้ พี่หนุ่มอันนี้อันนี้อันนี้ถามอยาก รู้นะคะว่าสมมติถ้าเกิดจนกว่าจะจบกระบวนกาอืม
หรือบางที่อันนี้ไม่ได้พูดถึงคดีนี้บางที่สมมุติไปต่อสู้เรื่องราวของการไปขอ

ผมขอ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะของราคา ที่ดิน หรืออะไรอย่างเงี้ยก็มี อ่า อันนี้แบบฝรั่งเลยนี่แบบฝรั่ง
อ่ามันก็คือแล้วแต่ข้อตกลงตั้งแต่แรก
คนก็มีเป็นห่วงว่ากว่าจะแบบจบคดีคือเงินก็ไม่เหลือแล้วหรือเปล่า

แล้วเงินมันจะหมดไม่หมดใครจะได้
ทีนี้แน่นอนว่าเงินประมาณยี่สิบสี่ล้านกว่า
เพราะว่าทางครูปีชาได้มีการไปขอไต่สวนฉุกเฉิน นะฮะ

ใช้ไปหน่อยนึง ใช้ไปประมาณ

คุณแอนจี้คะมีคนถามว่าคุณใส่หัวแบบนี้เป็นเพราะอะไรคะ

หมายถึงมีข่าวอะไรเกี่ยวกับ

ไม่มีคนเขาให้มามีคนทำมาให้

อีรุธอีรุธอีรุธเด็กของพี่มด
บอกเห็นอย่าให้หนูใส่เป็นเพราะ

คุณทำหน้างั้นคืออะไรฮะ คุณทำหน้างั้นเพื่ออะไรฮะ

เธอจะหมายความว่าไง มองบน เห็นด้วยอย่างยิ่ง

อีกคดีหนึ่งนะคะตอนนี้เป็นที่ฮือฮาเพราะว่าเป็นที่สนใจมาก

นั่นคือเรื่องของน้องกิฟต์ที่สาววัยสิบเอ็ดปี
ที่ถูกสี่ทรชนลุมโทรมภายในลงผลไม้
แล้วก็เสียชีวิตในเวลาต่อมา
ล่าสุดวันนี้เลยค่ะทนายสงการอัจฉริยทรัพย์พร้อมญาติน้องกิฟต์เนี่ย
ก็เดินทางไปพบกับพลตำรวจเอกเฉลิมเกียรติศรีวรคาร

เพื่อขอโอนคดีมาเป็นของกองปราบ
และขอให้สอบข้อประเด็นที่เขาเคลือบแคลงสงสัย
ซึ่งทางญาติของน้องกิ๊บนะฮะ
มีลิสต์มาเลยว่าสงสัยอะไรบ้างมีถึงสิบหกข้อ
ที่เช่นชุดที่น้องกิฟต์ใส่ในวันเที่ยวผับอยู่ที่ไหน
เพราะว่าชุดที่พบในขณะที่ตายนั้น
ไม่ใช่ชุดเดียวกันและใครเป็นผู้เปลี่ยนให้
แล้วก็ผู้ที่ต้องสงสัยที่เป็นผู้หญิงจำนวนสามราย

ทำไมต้องหอบฮิ้วสัมภาระของผู้ตายเนี่ย
แล้วก็เดินนำออกจากผับไปถึงรถ
ส่วนหญิงที่โพสต์ว่าน้องน็อกยาเค
แล้วพอคนไปสอบถามก็บอกว่าล้อเล่น

รวมทั้งให้เช็คสัญญาณมือถือของผู้ต้องหาทั้งสี่ว่าติดต่อผู้ใด
ทั้งก่อนน้องกิฟต์เสียชีวิตแล้วก็หลังเสียชีวิตเหมือนกัน
และจากโพสต์ชายวัยรุ่นทำนองที่ว่า
ขายน้องกิฟต์เพื่อจะให้มีอะไรด้วยเนี่ย
ที่ที่เทขายเนี่ยนะฮะแล้วก็มีคอมเมนต์มาถามกิ๊บว่า
ถอนหุ้นเสวนาคำว่าเสวนาเนี่ยคือหุ้นอะไร
เกี่ยวข้องกับไอ้เงินล้านที่เข้าๆออกๆในบัญชีก่อนตายหรือเปล่านะฮะ
นอกจากนี้ขอให้สำนักงานตำรวจแห่งชาติ

คู่ขนานไปกับโรงพยาบาลพระปกเกล้าอีกครั้งหนึ่ง
ที่ผ่านมายังไม่มีการแถลงผลชนสูตร
ขณะนี้นะคะพี่ชายน้องเกรทก็เปิดเผยว่าที่ผ่านมามั่นใจ

แต่การมาร้องเรียนครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นสิทธิ์ที่สามารถทำได้

ในการนำตัวผู้ร่วมก่อเหตุการณ์ทั้งหมดมาลงโทษ

ก็ขึ้นอยู่กับพยานหลักฐานมันสามารถระบุได้
ส่วนการวางแผนร่วมกันฆ่าหรือไม่

แต่ตัวเองนะคะคุณพี่ชายเขาบอกว่าเขาเชื่อว่ามีคนร้ายมากกว่าที่ถูกจับไป
และต้องการให้ตำรวจจับกลุ่มได้โดยเร็ว

นะฮะ เดี๋ยววันเขาก็ไปสวด ถอนกันแม่ที่น่ากลัวมากที่ว่ามีคนเห็น
ที่พระบอกว่ายังถูกขังอยู่ในโรง

เออ
เรื่องโรงเรื่องสารอีกเรื่องหนึ่งแล้วกันนะ

เปิดตัวที่สารอาญานะคะวันที่สี่มิถุนายนนะคะ

เจ้าหน้าที่ราชธรรมได้เบิกตัวนะคะมีด้วยกันสามคน

นายอัครกิจวรโรเจริญเดชหรือว่าเบนเลสซิ่งนี่แหละค่ะนะฮะ
แล้วก็มีพวกอีกสามคนนะฮะจากเรือนจำพิเศษก็กลายเป็นสี่คนแล้วนะฮะ
ทันทะสถานหญิงกลางด้วยนะฮะ
ซึ่งก็มายังสารอาญาหลังจากที่พนักงานอายการคดียาเสพติดสิบนะฮะ
เป็นโจทย์ฟ้องนายอัครกิจหรือว่าเบนเลสซิ่งนี่แหละค่ะ
นางสาวอังสุพรหรือว่าอุ้ม
ก็เป็นจำเลยในความผิดฐานร่วมกันสมคบสนับสนุน
ตั้งแต่สองคนขึ้นไปเพื่อกระทำความผิดฐานฟอกเงิน
และสนับสนุนหรือช่วยเหลือหรือสมคบค้ายาเสพติด
และพรบยาเสพติดให้โทษ

ทั้งนี้จากกรณีที่มีเรื่องราวเกิดกันมาตั้งแต่วันที่แปดพฤศจิกายนปีห้าเก้า
ไปจนถึงวันที่สองกุมภาพันธ์ปีหกศูนย์

จำเลยก็ได้แบ่งหน้าที่กัน
ทำการเป็นผู้จัดหาครอบครองเก็บรักษาลำเลียงยาบ้า หนึ่งแสนสี่หมื่น เม็ด
แล้วก็ยาไออีก ห้าจุดเจ็ด กิโลกรัมเศษด้วย

หรือว่าบอยหน้าคำกับพวกซึ่ง
ได้มีการจัดการรับฝากเงินแล้วก็โอนเงิน
ค่ายาเสพติดไปยังบัญชีธนาคารบุคคล
รวมทั้งหมด ห้าสิบสาม ครั้งด้วยกันนะ
เป็นเงินทั้งหมดสิบเอ็ดล้าน กว่าบาท
โดยในอัครกิจจำเลยที่หนึ่ง
เขาก็บอกอย่างนี้ว่าได้นำเงินของนายนัทพลไปซื้อลัมโบกินี่
แล้วก็รถจักรยานยนต์ราคาแพงกันเลยทีเดียวนะครับ
โดยในวันนี้อายการโจทย์ก็ได้ยื่นแก้คำฟ้องเล็กน้อย
เพื่อที่จะสำเนาให้แก้จำเลยแล้ว

แล้วก็จำเลยได้ยื่นคำร้องขอถอนนายสิทธิโชคตรีเนธทนายความ
เนื่องจากที่มีความเห็นไม่ตรงกัน
แล้วก็ตั้งแต่งตั้งใหม่คือนายชัยกรปรีชาหารเข้าไปเป็นทนายความคนใหม่ค่ะ
ซึ่งทีมทนายความชุดใหม่ไม่มีเหตุขัดข้องในการนัดพิจารณาตามกำหนดเลย
แต่ว่าศาลเขาได้พิจารณาแล้วก็นัดสืบพยานตามกำหนด
ไม่อนุญาตเลื่อนคดีด้วย
สำหรับเบนซ์เลสซิ่งเนี่ยนะคะ ตั้งแต่ถูกนำตัวเนี่ยนะคะส่งฟ้องเนี่ยตั้งแต่เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายนปี หกสิบ
ที่ผ่านมาเนี่ยจำเลยก็ ให้การปฏิเสธ
และศาลก็ไม่ให้ประกันตัวนะฮะได้ถูกควบคุมตัวนะไปที่เรือนจำตอนนี้ก็เกือบหนึ่งปีแล้วค่ะ
ขณะที่การสืบพยานในศาลจะเริ่มต้นตั้งแต่วันที่สามไปจนถึงวันที่ยี่สิบห้ากรกฎาคมปีหกหนึ่ง
รวมทั้งหมดได้สิบสี่นัดก็ด้วยกัน
สำหรับครั้งนี้เนี่ยนะคะศาลเนี่ยเขาเขาไม่อนุญาตให้สื่อมวลชนเข้าไปบันทึกเทป
หรือว่าบันทึกภาพใดทั้งสิ้น

เพราะว่าที่ถูกเบิกตัวมาตรวจพยานหลักฐานในวันนี้เนี่ย
เนื่องจากจำเลยได้มีการร้องขอต่อสาร
ซึ่งเป็นสิทธิ์ที่สามารถที่จะทำได้
ในขณะที่ญาติแล้วก็คนใกล้ชิดของจำเลยเนี่ย

แต่ว่าไม่มีเงาของ

ภรรยาของเบนเลสซิ่งเลยค่ะ

แน่นอนว่าหลายคนเนี่ยจะจับตามองอยู่นะว่า
แพทย์นับประพาเนี่ยนะเขาจะให้
ลังใจไหมนึกออกไหมฮะแต่ว่าหลังจากที่มีกระแสข่าวว่า รักครั้งนี้เนี่ยนะคะ
อาจจะไม่ได้ไปต่อ และแพทย์เนี่ยก็ได้ย้ายออกจากบ้านของฝ่ายชายไปแล้ว
แต่ว่าสาวแพทย์เนี่ยรู้ทันค่ะก็เลยได้นี่แหละลงนี้เลยนะคะ
โพสต์รูปตนเองกำลังทำงานอยู่เห็นไหม
พร้อมกับแคปชั่นดักคอชาวเน็ตเลยค่ะว่า
ทายสิอีแม่ทำอะไรคะแล้วก็มีแฮชแท็กนะคะก็คือมีคนจ้องอยู่จบนะจ๊ะ
จบไหมจบไหมจ๊ะ เช้าก็มาทำงาน พี่เขาก็รีบไปเพราะว่าเป็นเวลาใกล้กันมากเลย ใช่
เสร็จจากนี้คือไม่ได้คุยอะไรกันเลยออกไปเลยไปทำงานต่อ
อืมนะฮะเอ้าพักก่อนพักก่อนเนอะ ก็ได้
ช่วงหน้าจริงหรือไม่งูเห่ากลัวมะนาว

เออเดี๋ยวเรามากลับมาฟัง เดี๋ยวกลับมา ว่า
ใช่ตอนนี้คือเรื่องที่ฉันได้ยินมาตั้งแต่เล็ก

เดินทางไปเที่ยวภูกระดึง
ก็มีคนมาบอกว่าเอามะนาวไปด้วย

กางเต็นต์อยู่กับพื้นเนี่ยเอามะนาวไปด้วยเอาไปทำไม

หอบไปเต็มเลยหอบไปเต็มเลยตอนนี้นะคะ

พร้อมกับระบุว่าหลากหลายความเชื่อที่เกิดขึ้นมา

งูกลัวมะนาวถ้าจะเข้าป่าให้พกมะนาวติดตัวไปด้วย
ถ้าไม่อยากให้งูเข้าบ้านนะฮะเลื้อยผ่านมะนาวไป

หนักที่สุดคือความเชื่อในปัจจุบันที่บอกกันว่า
ไอ้บ้าตายแล้วใครบอกกันมาอย่างนี้
วันนี้เลยจะมาบอกว่าความเชื่อเหล่านั้นนั้นจริงเท็จแค่ไหน

เพื่อจะได้บอกแล้วว่ามะนาวและงูไม่ได้เกี่ยวข้อง

การพกมะนาวเข้าป่าจึงเป็นเพียงการเพิ่มกำลังใจ

เออเขาบอกว่าจับจับอย่างนี้มันมันไม่กัดว่ะ

จับตรงหางมันจะทำอะไรไม่ได้
ไม่รู้ไม่รู้ฉันไม่รู้ฉันไม่ฉันก็ฟังมานี่งูเห่าการโยนมะนาวไป
ไม่พุ่งใส่เอาเหรอ เขาบอกให้จ้องตามมันไว้ตลอด จริงเหรอจ้องยังไงอะหรือไปท้าทายมันอะไรมันก็ฉก
เอาเปล่า ไม่รู้เขาพูดมา เขาบอกว่าเอาเข้าจริงเนี่ยมันจะพยายามจะหนีเรานะ อืม
เธอไม่คิดเหรอว่างูเนี่ยกลัวคน
อย่างไรก็ตามนะคุณนิกเขาบอกว่า เขาก็บอกว่าเขาก็ไม่ได้ดูถูกความเชื่อโบร่ำโบราณอะไรนะ
ความเชื่อเป็นสิ่งที่ทรงคุณค่าเสมอแต่สำหรับผมมันไม่ใช่สิ่งงมงาย
แต่มาเรื่องเล่าขานและการสร้างจินตนาการมากกว่าค่ะท่านผู้ชมค่ะ
แต่วันนี้ฐานะที่เขาศึกษางูมานานเนี่ยเขาทดลองแล้วแล้วเขาเอามาบอกในเพจของเขา
ดิฉันก็พกไปค่ะในที่สุดก็เอาไปทำน้ำมะนาวกิน
เพราะมันไม่ได้ไม่รู้คือคนบนภูกระดึงเขาบอกว่าไม่ได้ช่วยครับไม่ใช่
ไม่มีอะไรกินเด็กกินอะไรล่ะก็ไปบีบใส่น้ำนะ
ป๊อก ป๊อกคืออะไร ยังอยู่มัธยม ยังไม่กิน น่ากลัว
แล้วเขาก็บอกว่าห่านด้วยเลี้ยงห่านไว้งูงูไม่เข้าบ้าน
บ้างูก็กินห่านเลยเขมือบเลย ดิฉันก็ ไม่มันก็มันก็เลื้อยผ่าน
แต่เขาบอกว่าที่งูมันแพ้คือขี้ห่าน
แต่ว่าที่บ้านก็เลี้ยงห่านตอนที่ตอนที่มีบ้านอยู่ที่อยู่ไมเคิล
มันก็ไม่เห็นกลัวนะงูก็เข้าบ้าน งูเข้าก็ห่านห่านสี่ห้าตัว เข้าสิ
เพราะห่านดินกินย่า กินยุง ไม่เห็นมีคำว่ากินงูสักตัว ห่านฟ้า
เอาเวลาที่ออกอากาศของฉันกลับคืนมา เอาโฆษณาอะไรมาเล่น
งูมันจะไปกลัวหานได้ยังไงล่ะ หานมันไม่ได้กินงู โบราณ
หลานตัวเองอยู่อนุบาลเจ็บหนักเลยนะ
หน้าเขียวช้ำโรงเรียนอ้างว่าไปเดินชนเพื่อนมีรูปไหม
ไปดูนี่หน้าอย่างนี้หัวปูดอย่างนี้

แต่ว่าโรงเรียนบอกเดินชนเพื่อนว่ะ
เนี่ยนะเมื่อวานนี้นะฮะเฟซบุ๊คของแหม่มโพดำ
เขาได้มีการรับการร้องเรียนจากสมาชิกเพจ

ซึ่งเรียนอยู่ชั้นอนุบาลหนึ่งนะครับ
ในโรงเรียนแห่งหนึ่งนะฮะที่จังหวัดเชียงใหม่
สภาพของเด็กก็อย่างที่คุณผู้ชมเห็นเมื่อกี้เนี่ยนะฮะ

ตาเนี่ยก็ดำเนี่ยเป็นรอยจ้ำดำอย่างนี้เลยนะ

เนื้อความเนี่ยนะเขาบอกว่าวันนี้เนี่ย

เรียนอยู่ที่โรงเรียนประจำแห่งหนึ่งในเมืองพร้าว
อำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่
น้องเนี่ยอยู่หอพักดูแลเด็กแห่งหนึ่งนะฮะ
หนูน้อยคนนี้เพิ่งจะเข้าอนุบาลหนึ่งเอง
กลับมาบ้านสภาพเป็นแบบนี้

ตัวเขาเองบอกว่าดูมันไม่สมเหตุผลอะไรเลย

ตอนนี้ครอบครัวก็เลยไปแจ้งความไว้เรียบร้อยนะ
ทางฝั่งโรงเรียนก็ได้มีการชี้แจงว่า

แต่ทางฝั่งครอบครัวมองว่าไม่สมเหตุผล
ดูแล้วเนี่ยอาจจะเป็นการถูกต่อยถูกชกซะมากกว่า
ซึ่งตอนนี้เนี่ยได้มีการแจ้งความตำรวจแล้วนะครับ
ภายหลังนะฮะเรื่องราวถูกเผยแพร่ออกไป
มีคนนี้เข้ามาแสดงความเห็นเป็นจำนวนมาก
ส่วนใหญ่บอกไม่เชื่อเลยว่าเด็กเนี่ยจะชนกับเพื่อน
อย่างไรก็ดีนะผู้ปกครองบางส่วนได้มีการเผย
บอกว่าอาการหน้าผากบวมตาคล้ำสำหรับเด็กเนี่ยนะฮะ
เกิดได้จากการล้มกระแทกพื้น
จนเส้นเลือดดำแตกได้เช่นกันนะฮะ
และกว่าจะหน้าดำนั้นต้องผ่านมาประมาณสักสามวัน

คุณแองจี้ฮะผมกำลังอ่านกับคุณพูดกับใครอยู่ครับ

ว่ามีข่าวอะไรอีก
ไม่แต่อันนี้คือเขายืนยันว่าไม่น่าจะเป็นการ โดนเดินเดินชน
คือรอบตามันต้องถูกกระแทกที่ตาใช่ไหม
กระทั่งเส้นเลือดฝอยแตกแล้วกว่ามันจะเขียวก่อน

แต่ว่าชนอะไรแต่ว่าตามจะชนพร้อมกันสองข้าง
ได้ยังไงอะไรที่จะชนแล้วถูกมันต้องถูกชกได้
เป็นไปได้ว่าล้มหน้าฟาดปั้งอย่างนี้เป็นไปได้
เพราะว่าผมเคยเห็นเพื่อนไปทำจมูก

เพราะมันจะช้ำ เกี่ยวอะไรกับล้มอะ

ถ้าเกิดล้มเนี่ยหน้าผากหรือจมูกเนี่ยอาจจะไปกระแทกกับพื้น

นี่มันแตกรอบตาแต่จมูกไม่เป็นอะไรเลย

แต่ว่ามันอะไรมันแทกเข้าไปในลูกตาคือลักษณะของ
ไม่คือพอมาตรงนี้มันมันนั่นที่เส้นเลือดใหญ่

ลามไปที่ตาใช่เหมือนกับคนที่ทำ

รู้เพราะว่าพาลูกค้าไป

ทุ่งดอกกระเจียวจังหวัดชัยภูมินั้น เขาบานแล้ว สิบเปอร์เซ็นต์นี่นี่นี่นี่ยังแค่ สิบ นะ ไปดูนะดินะในไลน์ ครับผม ข่าว

เอ่อ Manager ออนไลน์นะซึ่งอ่านเจอได้จากใน Line Today Line Today นี่ก็เป็นแหล่งข่าวใช่ นี่ไงคุณแม่
ในไลน์นะคะรวมข่าวจาก

แค่กดปุ่มเบอร์สี่

ก็คือเปิดไลน์ขึ้นมาเลื่อนไปที่อ่า

กๆนะกดไปปุ๊บเนี่ยคุณก็เจอข่าวหมดเลย
อย่างข่าวนี้ที่ผมจะอ่านให้ฟังพี่เมียเปิดไว้นะ นะฮะ เดี๋ยวเปิดทุกดอกกระเจียวให้
คือข่าวนี้บอกว่าจากปีนี้
แล้วก็มีฝนล่ามาเร็วกว่าทุกปีนะฮะที่จังหวัดชายภูมิ
หรือทททเนี่ยนะครับชวนร่วม
หยิบหมอกหยอกดอกกระเจียว
ในงานเทศกาลท่องเที่ยวดอกกระเจียวงาม
ที่จังหวัดชายภูมิประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด
ระหว่างวันที่ หนึ่ง มิถุนายนถึง สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อย
ณอุทยานแห่งชาติป่าหินงาม

ซึ่งเป็นสองจุดชมทุ่งดอกกระเจียวที่สวยงามที่สุด

อันนี้ผมกำลังอ่านจากไลน์นะคุณไม่ต้องมาจับหน้าผมต้องคุณจะไปจับไลน์นะหน้าผมอ่านอันนี้ไลน์นะอ่านจากไลน์นะครับ
อุทยานแห่งชาตินะฮะป่าหินงามอำเภอเทพสถิตนะครับ

ดอกกระเจียวก็มีสีชมพูอมม่วงนะฮะ
นอกจากนั้นยังมีจุดชมวิวสุดแผ่นดิน

ชมทุ่งดอกกระเจียวเนี่ยนะคะเป็นแหล่งที่๒
คืออุทยานแห่งชาติไซทองที่มีดอกกระเจียวให้ชมกันอย่างชนิดที่เรียกว่าห้าทุ่งใหญ่กันเลยทีเดียวค่ะ
ดอกกระเจียวจะมีสีม่วงอมเข้ม
กว่าที่ในป่าหินงาม

ผาเมืองผาพ่อเมืองนะคะ

ชอบที่ไหนไปที่นั่นเลย

ดูเที่ยวเมืองไทยอุดหนุนคนไทยด้วยกันเลยทีเดียวนะคะ

ดาราข่าวดูดวง

น่าจะเป็นข่าวสุขภาพและความงามของคุณแม่
ใช่นี่ตามไปคืนนี้เลยดีไหม
เขาก็จะมีเรื่องราวอัปเดตของบอลโลกมาให้ดูด้วยนะ

อังกฤษไม่ไหว อังกฤษสเปนอาเจนติน่าบราซิล

เยอรมันดีกว่าเนอะ คือคือมันทำไมอังกฤษพอมันเป็นบอลโลกแล้วมันไม่

เก่งดิ ทำไมมันเพราะอะไร ไม่ไม่
บอลนี่มันจะต้องเขาเรียกว่าต้องมีความเป็นทีมเวิร์คถูกต้อง
ตอนนี้พอมันออกไปเดียวเดียวเดียวไปอยู่ เก่งๆก็อยู่ต่างประเทศอยู่สเปนอยู่บราซิลกันหมด ก็นี่ไงแต่พอตอนนี้มันก็กลับมารวมกันแล้วทำไมมันไม่ยิ่ง เก่ง ก็มัน ไม่มีเวลา ที่จะมาร่วม อังกฤษตอนนี้ เก่งสุดก็มีเคนคนเดียว แล้วแต่แล้ว
ฉันว่านะต่างคนต่างเก่ง
ถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยไทยรัฐเนี่ยเขาแจกนะหลายล้านนะ
มีทั้งรถมีทั้งอะไรด้วยนะต้องติดตามต่อไป
หรือว่าจะไปติดตามใน ไลน์ ทูเดย์ เดี๋ยวเร็วนี้เขาก็จะบอกมาแล้ว
อีกสองสัปดาห์เรื่องหวยดีกว่าคราวที่แล้วฉันพลาดไป

นั่นไง ทั้งสตูเสียใจหมด
ไม่ได้เสียใจที่หวยไม่ออกนะเสียใจที่พี่เหมียวไม่ถูก

นั่นไง พอถูกฉันแจกคนละห้าสิบบาท
มาเดี๋ยวมาแต่ไม่เจอเลยอะไม่แอ๊ะ
อะไรเลยอะ เอาละค่ะ

แฟนเนี่ยต่อมเผือกกระจายกันเลยทีเดียว

เขาบอกว่าออกมาให้สัมภาษณ์แล้วว่า

เออแต่ไม่ขอตอบด้วยว่าใคร

งานนี้นะฮะก็เลยต้องจับตามอง

ข่าวยังไม่มันเท่าพี่แฮ่เลย

จะเป็นปันสุทัศตาหรือเปล่า
หรือว่าจะเป็นน้ากันกุลนัท

ไปไป
ปันนี่ไม่เคยไม่ปันปันนี่ยังยังไม่เคยได้ได้ได้ร่วมงานกัน แต่ว่ากับกับกับน้ำน้ำนี่เคยเล่นละครแล้ว เราต้องอธิบายไหมคุณของเราเนี่ย ไม่มีไอ้ข่าวสองสองคนนี้ผมยังไม่เห็นเลยครับเอาจริง
แล้ว แต่ผมได้ยินจากแค่แค่ของน้ำเฉย เดี๋ยวมาบอกครับ ชงเก่ง ชงจนเทปจะหมดแล้วเนี่ย ถามอยู่นั่น

แค่บอกไปมันก็โอเคครับ

เรามีคนคุยหรือว่าอะไร

ว่าแบบเราโสดหรือว่าเราอะไร

ล่ะแล้วใครตกใจ
ไปถามนี่ดีกว่า

อ้าวก็เกรทอะสิ อะถูก

เขาก็บอกว่าคือผมก็รู้มาบ้างครับ

แต่ว่าก็เลยลองไปถามเขาดู

ที่ข่าวนั่นแหละครับเขาก็บอกมาอย่างนี้
มันก็มีเรื่องที่จะคุยกันหลังใหม่ซะแล้วอะไรอย่างนี้ประมาณนั้น
แต่ว่าเรื่องหลังไมค์ก็คือหลังไมค์จริงนะครับ
ไอ้เกรซมันก็ยิ้ม คุณเกรซคุณเกรซคุณเกรซ อย่าเรียกไอ้ น้องดำของผม คุณเกรซ อือฮึ เกรซก็มี คือคนไปเมาเขาไงว่าแบบเจมส์จีแบบ มโน เป็น

ตั้งใจกดรีบเลย ผมก็งงเอ๊ะมันคืออะไรลาย เอางี้ดีกว่า เขาบอกงี้ ท้องถิ่น
สละอินะครับส่งมา ต้องส่งให้ชัด
เมื่อกี้มีคนถามว่าพี่เหมียวเชียร์ทีมอะไรคะ

พี่จะเชียร์แปดทีมสุดท้ายถึงจะมัน
ท้าย เออพี่ครับ เอาที่ในใจสักทีมหนึ่งครับพี่

มันไงลูกพี่อยู่เยอรมัน
เยอรมันมันไม่ค่อยอะ มันไม่ค่อยเก่งอะคือ หรือมันมันไป
คือเก่งก็เก่งโลดไปเลยแต่พอไม่ใช่ก็
คือเยอรมันมันเล่นเหมือนหุ่นยนต์สำหรับพี่นะ

ฝรั่งเศสไง ฝรั่งเศสก็เยอะเยอะ
ปีนี้ผมเชียร์ผมชอบจริงเลยนะเอาลึกเลยผมชอบ
เบลเยี่ยม อืมใช่ผมชอบเบลเยี่ยม เอาเหรอ เพราะว่า

ชอบการเล่นใช่ไหมไม่เกี่ยวอะไรกับว่าต้องไปลงทุนอะไรอย่างนี้

พี่หนุ่มเขาชอบแมนยูไง ใช่ชอบแมนยู ฉันชอบนักบอล

ไปก็ต้องไปคือแล้วแต่ทีมว่าเขามีใครเขาก็ไปกัน
แต่อังกฤษเขาส่งออกนักบอลไปอยู่ทีมทั่วโลกเลย
แชมเป็นลีกเนี่ยเขาจะค่อนข้างเล่นเซฟตัวเพราะเดี๋ยวไม่ได้มาบอลโลก

ก็มีญี่ปุ่นเกาหลีอะไรพวกนั้นคะ ก็เหมือนเดิม

ก่อนที่มันจะไปเป็นแปดสิบทีมันเท่าไหร่ทั้งหมด

ตอนแรกเป็นแปดสิบได้มั้งประมาณนั้น
แต่พอแบ่งสายเข้าไปแล้วเนี่ยก็จะมีทั้งหมดกี่กลุ่มนะ
กลุ่มละสี่ทีมประมาณห้ากลุ่ม
ทีกี่นะ สามสิบสองที

ที่ตากล้องที่รู้นี่ไม่ได้ชอบดูเราชอบแทง

อีดอมไปถ่ายเพื่อน

อยู่นะ มีกฎหมายไหมแทงบอล

อันนั้นไม่เรียกว่าแทงอันนั้นเรียกว่าลุ้นผลบอล
ไม่ก็คือชาวบ้านคือแทงแต่ถ้าเกิดผ่านสุภาพคือ

เดี๋ยวเดี๋ยวปีนี้ฉันเขียนใบซีบัตรไป
แล้ววันจับฉันไปจับได้ไหม

พี่คะพี่จำไม่ได้เหรอเขามันสูงแค่ไหน

โอ้ยคนสัมภาษณ์ชอบเล่นบอลมาก
ชอบโอ้โหลงสนามเลยไม่บอกชอบโทรเล่น

วุ้นเส้นเข้าไปพักผ่อนเที่ยวทางเหนือนะคะ
แล้วก็มีทริปนี้ดูจะแฮปปี้มาก

เพราะว่านอกจากจะมีวิวสวยแล้วยังมีนี่

ไฮโซไนประไนพรประพาค่ะ
หนุ่มคนล่าสุดที่เข้ามาทำให้หัวใจของน้องวุ้นเขานั้น

เรียกว่านอกจากภาพถ่ายสวยอย่างนี้แล้วนะฮะก็เห็นความ
ก็เห็นความสนิทสนมกันนะนะนั่งติดกันแล้ว

ละแถวแล้วก็คือเพื่อน

เลยอย่างนี้เลยความสัมพันธ์ไม่ได้ดูหวือหวาก็น่า

เห็นไหมล่ะ ไม่ โดดจากคนอื่นหมดเลย ทำไมต้องแต่งตัวขนาดนั้นน่ะ คือง่ายๆเรียบๆอย่างนี้ไม่ได้ใช่ปะ เออเดี๋ยวตอนวันนั้นเจอเจอ วุ้นเส้นก็ รวยแป้งแป้งอ่อน นี่ เขาส่งมาเห็นไหม
เบลเยี่ยมแฟรงค์โอ้โหเยอะแยะเลยตอนนี้
เริ่มแล้วเดี๋ยวเดี๋ยววันโลกเดี๋ยวจะมาตั้ง
ช่วงบอลโลกผมขอสักสิบนาทีได้ไหม
ในการคุยเรื่องบอลโลกอะไรอย่างนี้ ได้
วันอะไรอย่างนี้ ก็เบรกหนึ่งแล้วล่ะ

แล้วเขาเอาลูกชายเขามาด้วยนะน้องเป็ดน้ำ

นี่เขาบอกว่าเขาจะให้แต่งงานกับลูกเธอ

แล้วพี่ก็ยั่งอยู่ตรงนี้แหละ

ผมไม่อยากอ่านเรื่องดาราแล้วผมอยากจะอ่านเรื่องฟุตบอล

อย่าทิพย์เตะบอลนะอย่าทิพย์เตะบอลสร้างเรื่องเลยอะ

ถูกแล้วใช่ไหม ถูกถูกถูกกันหน้าถูกหมดเลย

อย่าให้พูดอย่าให้เหลา

ส่วนใหญ่บอกว่าหวานใจของเธอทุ่มทุนสร้างมาก
ขนาดไหนอ่าดีเจมส์ดีเจมส์ต้นหอมดีเจมส์ต้นหอมนี่ไปทุกที่น่ะ
เดียสลันรัฐนี่โอ้โหถ้าขอแต่งงานจะขนาดไหนเนี่ย
อันนี้ยังอีกเหรอเอานี่ยัง เบ้นปุญญพรน่ารักไปอีก
เดียต้นหอม เออ ก็โอเคอะ ค่ะทุ่มทุนค่ะลำไย
นี่ตอนนี้พี่โป๊ปยังดังมากเลยนะ
หมายถึงว่าเขายังมีอีเวนต์อย่างที่ไม่หยุดยาวเหยียด
แล้วก็ได้ข่าวว่าไปเสียบ พรีเซนเตอร์ของบอยปกรณ์
ของเนื้อก็หลายคนอยู่นะตอนนี้ อะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาว่ากัน นี่นี่เข้าเข้าข่าว อะไรเข้าข่าวหน่อย ดีเจพุทธบอกเขินเขินถูกโฟกัสเป้ารุดไตรกีฬานะฮะแต่อีกไม่นานก็คง
แล้ว ผมผมขำเรื่องสมุยอยู่ ผมขำเรื่องเกาะสมุยนะฮะ เอางี้ อะไรคุณอุ้ยอะไร ไม่ต้องเลยลีได้อ่านข่าวเป้าพุทธเนี่ย อุ้ย เอาบ้า
จนในที่สุดนะครับก็เรียกว่าได้มีโอกาสนะฮะ
แข่งขันไตรกีฬาครั้งแรกในชีวิต
แต่ก็ต้องมีเรื่องให้เจ้าตัวถึงกับต้องออกอาการเขินหนักมาก
เมื่อดันถูกชาวเน็ตเนี่ยนะโฟกัสผิดจุด เกี่ยวกับชุดที่ใส่
หมายถึงอะไร หมายถึงอะไรเหรอที่ล่ำ มากเลยนะ
กล้ามตัวตัวเธอดูดิลอนแท็กเขาอะ นะฮะ

เจ้าตัวก็ได้มีการออกมาเปิดใจถึงชุดไตรกีฬาดังกล่าว
บอกว่ามันเป็นชุดไตรกีฬาครับ
เอาจริงเนี่ยของผมก็เบาที่สุดแล้วนะ
ตอนนี้ไปฟิตติ้งผมก็รู้สึกว่าใส่แล้วมันเหมือนกับกัปตันอเมริกาเหมือนกันนะ
แต่ว่าตรงนั้นเนี่ยมันก็มี support ของมันอยู่
เอาไว้สำหรับตอนขี่จักรยาน
ผมเองก็ถามพี่คนอื่นเขานะเวลาไปแข่งขันว่าไม่เขินกันบ้างหรือไง
พี่เขาบอกว่าเดี๋ยวไปแข่งก็จะเห็นว่าทุกคนเป็นเหมือนกันหมด
แล้วก็จะรู้สึกไม่เขินไปเองนะฮะ
แต่ถ้าถามว่าผมเขินไปไหมก็เขินบ้างนะครับ
จริงแล้วตอนใส่ว่ายน้ำเนี่ยนะฮะก็ไม่ค่อยเท่าไหร่
เพราะแป๊บเดียวก็ลงทะเลแล้วเสร็จจะขึ้นทะเลมาปั่นจักรยานเนี่ยนะฮะ
อยู่บนจักรยานอีกพอมาถึงตอนวิ่ง
ก็เอาแค่ป้ายเลขมาปิดบังไว้เท่านั้นเอง
แต่เชื่อว่าถ้าแข่งตรีกีฬาไปเรื่อยเดี๋ยวก็ชินกับชุดไปเองนั่นแหละ

เขาไม่ได้ตั้งใจจะโชว์เป็นเชิดท่านผู้ชม

ก็เป็นธรรมดาเนอะของแบบนี้เหมือนกับชุดว่ายน้ำอะเนอะ
จะทำไงอะก็ไปแต๊บสิแต๊บแต๊บ
นี่เขาบอกว่านับวันเคี้ยวหอดน่ะ

งานนี้เขาลุมมันแน่นมากเลยนะเขาบอกว่าตอนนี้เสียบงานของบอยปกรณ์ไปแล้ว
ก็เลยไปถามพี่บอยเขาว่าเป็นยังไงโดนพี่หมื่นโป๊ปมาปาดหน้าไปเหรอ
อยบอกว่าก็ทราบข่าวนี้มานะแต่ตอนนี้ยังไม่ได้หลุดจากตำแหน่งอันไหนนะ
เพราะว่าเครื่องสำอางแบรนด์ที่เป็นข่าวเนี่ยก็มีพรีเซนเตอร์หลายคน
โป๊ปรับเนี่ยก็เป็นคนละคนละตัวกับเขา
ไม่ใช่ตัวเดียวกันแต่หากอนาคตจะมีการเปลี่ยนแปลงก็เข้าใจอีกอย่างหนึ่ง
ก็มีพรีเซนเตอร์อีกหลายตัวที่ไม่ได้ต่อสัญญาก็ไม่ได้ซีเรียส
บอยเขาก็เข้าใจนะฮะนอกจากนี้เขาว่าเปิดเผย
นี่เรื่องเจมส์จิเขาบอกว่า เขาว่าก็คงจะมีแหละ
เจมส์จีมาปรึกษาเรื่องงานเท่านั้นเรื่องความรักไม่ค่อยได้คุยกัน
แล้วเขาเชื่อว่าเจมส์จีคนแฟนมีตัวตนเขาไม่ได้โม้
อันนี้เขาเชื่อในตัวน้องชายเขา โอเคเข้าใจเข้าใจ
ตกลงเป็นคนละตัวกันนะคะที่บอกว่าโป๊ปมาเสียบ

พรุ่งนี้เธอก็มาเจอฉันอีกเหรอ ใช่

เรื่องอะไรฉันไปทำอะไร ไม่เคยไม่เคยกลัว คุณไม่โดนลุมไง พี่ไม่ต้องทำอะไรหรอก โอ้โห